คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการทำงานบนที่สูง

เพราะว่าช่างทำป้ายบนดาดฟ้าหน้ามืดเป็นลม
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องขึ้นไปช่วยอย่างทุลักทุเลครับ
ตำรวจสพเมืองระยองได้รับแจ้ง
หน่วยกู้ภัยมูลที่สว่างพรกุศลจังหวัดระยอง
พบชายหมดสติอยู่บนป้ายเหล็กขนาดใหญ่
ที่ติดตั้งอยู่บนชั้นดาดฟ้าสูงสี่ชั้น
บริษัทระยองเคหพันธ์ หนึ่งเก้าแปดเก้า จำกัดถนนสุขุมวิท
ตำบลท่าประดูกอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ก็ได้ประสานชุดดับเพลิงเทศบาลนครประยอง
นำรถกระเช้าไปช่วยเหลือลงมาจากที่สูงนะครับ
แต่ก็ไม่สามารถนำรถกระเช้าขึ้นไปได้
เนื่องจากติดสายไฟแรงสูง และเกรงว่าจะเกิดปัญหาไฟฟ้าช็อต จึงให้เจ้าหน้าที่ของทางหน่วยกู้ภัย และก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกว่า สิบ นาย
ก็พบผู้เป็นลมติดอยู่ด้านบนของป้าย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามที่จะคิดแล้วล่ะ
ว่าจะช่วยกันยังไงให้นำลงมาอย่างปลอดภัยนะครับ
ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
ทราบชื่อของผู้ที่เป็นลมเนี่ยนะฮะ
ก็คือนายสวัสดิ์พืชนอกอายุสามสิบสี่ปี
มีอาการอ่อนแรงเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลประยองครับ
จากการสอบสวนนายสมควรแก้วทองหลัง
หัวหน้าคนงานบอกว่าผู้บาดเจ็บเป็นลูกน้อง

ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงเมื่อวานนี้
ตัวหัวหน้าเองแล้วก็คนงานรวมหกคน
ได้มาเปลี่ยนตัวอักษรบนป้าย
ก็ขึ้นไปปฏิบัติงานอยู่ข้างบนนี่แหละครับ
ขณะที่กำลังช่วยกันติดตั้งอยู่นั้น
สวัสดิ์ได้มีอาการเป็นลมบ้าหมู
หน้ามืดและมีอาการชักนะครับ
ซึ่งก็เป็นโรคประจำตัวของนายสวัสดิ์

แล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกคนก็ช่วยกันประคอง
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ขึ้นมาช่วย
นำตัวส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย

แล้วก็เพื่อนคนงานทุกคนก็ช่วยกันประคองด้วย
เพราะว่ากลัวว่าคุณสวัสดิ์จะตกลงไปนะครับ